คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิด สิบเก้า คือตอนนี้เนี่ยก็ประกาศชัดเจนแล้วครับว่าเราเข้าสู่การระบาดระลอกใหม่

ด้วยสายพันธุ์โอมิครอนนะฮะแม้ว่ามันจะอาการน้อยไม่ส่งผลกระทบรุนแรงเราก็ได้วัคซีนกันเยอะแล้ว

และไม่มีใครอยากติดอย่างแน่นอนนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดในวงการบันเทิงนะครับวันนี้มีดารานักแสดงแล้วก็นักร้องเนี่ย
ออกมาบอกว่าติดโควิดอีกหลายคนนะครับนี่นะฮะ คุณยุ้ยนะครับ
คุณยุ้ยจีรนันนางเอกสาวกับคุณทันธนากรแฟนนุ่มเนี่ย
คุณมิคทองระยะพระเอกชื่อดังนะครับนี่ก็แจ้งข้อมูลบอกว่าติดโควิดเหมือนกัน
เนี่ยเข้ารับการตรวจโควิดในวันนี้นะครับแล้วพบว่าติดเชื้อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโดยมิกได้ทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ใกล้ชิดแล้วนะครับ
ให้ไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัวตามมาตรการนะครับส่วนงานทั้งหมดก็ต้องเลื่อนไปก่อนจนกว่าจะรักษาหายได้ตามปกตินะครับ
นักร้องดังอาตอมชนะกันนี่ก็โพสต์แจ้งข่าวนะครับบอกว่าติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ตอมบอกว่าติดมาจากคนใกล้ชิดนะฮะค่ายนาดาวนะครับนี่ค่ายดังนะครับ
บอกว่าดาราวัยรุ่นชื่อดังพีพีกริจนี่ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงอีกสองคนที่ใกล้ชิด
แต่ไปตรวจแล้วเป็นลบไม่ติดนะฮะแต่ตอนนี้กักตัวอยู่ก็คือบิลกินแล้วก็ไอซ์พาริสนะครับ
สรุปเรื่องของโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ณปัจจุบันเนี่ยถ้านับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปลายปีที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้หกมกราคม ดารานักแสดงนักร้องในวงการบันเทิงคนบันเทิงติดโควิด
ณขณะนี้สิบเจ็ดคนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมถึงวันนี้นะหกมกราคม
พระเอกช่องเจ็ดโก้วสินนะนักร้องวงเดียวกันก็ บีฟศิรสันนะครับ
ลูกทุ่งดังอย่างลำไยหายทองคำแจมเนโกะจำนี่ก็ติดโควิด
ตอนที่ไปลอนดอนดรีมพีชยา ดาราวิกอโศกนี่ก็ติดโควิดนะครับ
มีแพรวแสงทองกับแฟนนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็ติด
เมื่อวานนี้ห้ามกราคมอองตวนปินโตพีพีกริจแล้วก็ล่าสุดวันนี้คือมิคทองระยะ
แล้วก็ยุ้ยกับทันนะครับแล้วก็นักร้องอัตตอมด้วยนะครับ
นี่คือแวดวงบันเทิงนะฮะ ค่ะ ทีนี้ค่ะเมื่อติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อย่างที่เราตามข่าวกันมาก็จะได้รับยาฟาวิพิราเวียนะคะ ครับ
มีผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะเธอติดโควิดสิบเก้าเธอกินยาฟาวิพิราเวีย
แล้วตาดำของเธอค่ะมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงจริงค่ะ
นี่เหรอ เหนื่อยว่ะ อยากหนีไป ไกลๆเลย อยากฟั คนก็ สงสัยว่าใช้แอปใช้ฟิ ลเตอร์แต่งภาพอะไรหรือเปล่า
บอกไม่ได้ใช้แอปไม่ได้แต่งภาพไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เป็นสีม่วงจริง
นี่ม่วงจริง ที่ลูกกระตาดำนะคะเธอบอกเธอกินยาฟาวิพิราเวียไปสองวัน
มือนั่นคือภาพปกติ เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้แต่งภาพค่ะ
คือเราก็ถามเธอนะคะคือเธอบอกว่าเธอฉีดวัคซีนไปสองเข็มแล้วนะ
เดือนกรกฎาคมกับตุลาคมปีที่แล้ว
กำลังจะไปบูสเข็มสามสิบมกราคม
แต่มาตรวจเจอโควิดสิบเก้าซะก่อนคาดว่าติดช่วงก่อนปีใหม่
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยถามเพิ่มนะคะว่า

ค่อยเปลี่ยนสีหรือว่าอยู่ดีปุ๊บเปลี่ยนไปเลยแบบทันท่วงที
เมื่อวานกินยาฟาวิพิราเวียชุดที่สองไปเก้าเม็ด

เซลฟี่ถ่ายหน้าตัวเอง เป็นสีม่วงเลย ครับ

คือกินยาเมื่อวานเก้าโมงเช้าอีกวันหนึ่งตอนเที่ยงเป็นสีม่วง
นี่ ฟังข้อมูลจากคุณหมอนิดนึง เออ

ทีมแพทย์โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ออกมาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก

คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ
ยาฟาวิพิราเวียมีคุณสมบัติ

มันจะไปสะสมที่กระจกตาที่เล็บที่ผิวหนัง
เมื่อหยุดยามันก็จะไม่มีอาการข้างเคียงอะไร
เหมือนกับคนเราที่กินแครอทเยอะ
แล้วเล็บเหลืองผิวเหลืองตาอาจจะเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณหมอยืนยันว่าเป็นไปได้แล้วก็เกิดขึ้นจริง
แต่น้องเขาก็ยังมองเห็นปกตินะคะแค่เปลี่ยนสี

ใช่ค่ะถ้าหยุดยามันก็จะหายไป